เหตุสลดนะคะที่เกิดขึ้นย่านสายไหมค่ะ
เป็นผู้ชายหนุ่มรับเหมาวัยสี่สิบเอ็ดปีค่ะ

แล้วก็อยู่กินกันมานานฉันสามีภรรยานี่แหละ
แต่ครอบครัวฝ่ายหญิงกีดกันบอกว่าไม่อยากยอมรับ

แล้วผู้ชายก็เคยแต่งงานมีภรรยามีลูกมาแล้วด้วยอยากที่จะให้เลิกกัน
สุดท้ายเขาตัดสินใจแก้ปัญหานี้ด้วยการซดยาพิษเสียชีวิตกันทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วสภาพศพที่ตำรวจไปเจอคือนอนเกยกันอยู่อะค่ะ
เหตุสลดเกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจสนสายไหมเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้เสียชีวิตสองคนในบ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยเพิ่มสินสามสิบสี่
ไปตรวจสอบดูก็ปรากฏว่าลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้
โถงชั้นล่างใกล้เตียงนอนพบศพนายเอกชัยสุพิษะวัยสี่สิบเอ็ดปี
เอ็นทับร่างศพอีกศพหนึ่งคือศพของนางสาวปวีนาใบแก้ววัยยี่สิบแปดปี
สภาพศพคือนอนหงายมีผ้าห่มนวมคลุมทับทั้งร่าง
ทั้งสองศพมีน้ำลายฟูมปากร่างกายไม่มีบาดแผลอื่นนะคะ
ชนสูตรเบื้องต้นก็เสียชีวิตมาแล้วประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงค่ะ
ทีนี้บนโต๊ะพับใกล้กับศพเนี่ยมีจดหมายลาตายวางอยู่ด้วยนะคะ
เป็นกระดาษเขียนข้อความประมาณ สี่ถึงห้า แผ่น สรุปใจความคร่าวๆก็คือว่า
เขาถูกกิดกันเรื่องความรักก็เลยอยากจะขอตายไปด้วยกัน
ไม่อยากแยกจากกันและฝ่ายชายที่มีลูกอยู่แล้วก็สั่งเสียลูกด้วยนะคะ
บอกว่าพ่อไปก่อนแล้วอืมแล้วก็อยากที่จะให้คนที่เหลืออยู่เนี่ย
ช่วยดูแลลูกให้กับเขาด้วย แล้วบนโต๊ะก็มีกระป๋องเบียร์เปล่าสามสี่กระป๋อง
มีเครื่องดื่มน้ำต่างที่ดื่มหมดแล้วอีกประมาณ สามถึงสี่ กระป๋องด้วยนะคะ
ในที่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดเนี่ยค่ะ
จดหมายลาตายก็วางอยู่ตรงนั้นอะใกล้ใกล้กับศพค่ะ ภายในห้องค่ะ
จากเจอศพสองศพแล้วเจอลูกแมวอีกสามตัวด้วยนะคะ
ร้องเสียงดังอยู่ในห้องจนเจ้าหน้าที่ต้องนำออกมาดูแลค่ะเนี่ย
ตัวยังจิ๋วอยู่เลยนะคะเนี่ย ไปสอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่านายเอกชัยคนนี้เขาเป็นช่างรับเหมาทั่วไป
อยู่จังหวัดเพชรบุรีเคยแต่งงานมีภรรยาและลูกสาวแล้วหนึ่งคน
แล้วก็เลิกกับภรรยาเก่ามาพบรักกับนางสาวปวีนา
สถาบันแห่งหนึ่งนายเอกชัยเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนส่งเสียค่าเล่าเรียนจนเรียนจบ
แล้วก็ทำงานมาได้สองปีที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านรังสิต จากนั้นสองคนนี้เนี่ย
เขาก็มาเช่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่กันมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ
และทั้งคู่ก็มาแต่งงานกันเมื่อสองปีที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้
เพื่อนบอกว่าก็เห็นรักกันดีแต่ว่าระยะหลังหลังเนี่ย
เริ่มเห็นว่ามีปัญหาระหองระแหงกัน แล้วก็ฝ่ายหญิงเพื่อนของเธอเนี่ย
บอกว่าอยากจะเลิกกับฝ่ายชายแล้วเคยนัดฝ่ายชายไปที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์
เพื่อให้พ่อแม่ช่วยบอกเลิกโดยบอกว่าฝ่ายหญิงเขามีผู้ชายคนใหม่แล้ว
ดูเหมาะสมกว่าเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยอายุก็มากกว่า
แถมยังเคยมีภรรยามีลูกมาแล้วด้วยพ่อแม่ก็เลยไม่อยากให้คบกัน
อยากที่จะให้เลิกกันแล้วสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นชนวนเหตุ

ผู้หญิงคือ
ต่างจังหวัดแล้วเพื่อที่จะให้พ่อแม่มา
ผู้หญิงอะบีบเหมือนให้เลิกกับผู้ชายคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็เลยแบบไม่ ไม่โอเคเขาก็ นั่นแหละ แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำนะ

ซึ่งจากการที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบพยานแวดล้อมแล้ว
ก็คาดว่าผู้ตายทั้งสองคนน่าจะกินยาตายค่ะ
จากสาเหตุเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังที่ถูกกีดกัน
ก็เลยตัดสินใจจบชีวิตคู่ลงแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องนำขวดเครื่องดื่มเปล่าแล้วก็กระป๋องเบียร์ไปตรวจหา
ด้วยว่าผู้ตายเนี่ยดื่มเครื่องดื่มอะไรหรือว่าดื่มสารอะไรเข้าไป
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการซื้อมาแล้วก็อาจจะเทใส่กระป๋องเครื่องดื่มเหล่านี้